ต่อกันที่วงการนางงามวงการขาอ่อนกันบ้างดีกว่านะครับ
เมื่อวานนี้ดิฉันได้เจอตัวเป็นเลยนะคะ

เพราะว่าเหลือเวลาในการเตรียมความพร้อมอีกประมาณสี่เดือนนะคุณ
ก่อนที่ประเทศไทยของเราจะเปิดบ้านต้อนรับเหล่าสาวงามจากทั่วโลก

นิ้งโสวิดาค่ะงานนี้เธอยังยืดอกยิ้มหวานอย่างมั่นใจนะฮะ

ฝ่าคำวิพากษ์วิจารณ์ด้านลบจากกูรูโซเชียลทั้งหลาย
คุณผู้ชมมาวันนี้ค่ะนิ้งเองไม่ทำให้แฟนนางงาม

ด้วยการพยายามพัฒนาตัวเองในทุกด้าน
ให้พร้อมที่สุดในการประกวดนางงามจักรวาลค่ะ
เพื่ออะไรเพื่อให้สมศักดิ์ศรีดีกรีเจ้าภาพ
จะสวยพร้อมจนต้องยอมอนุมัติหรือเปล่า
เดี๋ยวไปเช็คจากปากเธอเลยค่ะ
เหลืออีกแค่สองเดือนครึ่งนะคะ
นิ้งก็มีมั่นใจค่ะเราต้องเตรียมความพร้อมให้เต็มร้อย
สิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะก็คือใจของเรา
เราใจสู้แล้วเราก็ทำให้เต็มที่ค่ะ

เราจัดการกับความรู้สึกตรงนั้นยังไงบ้าง?

นิ้งนิ้งรู้สึกว่านิ้งต้องให้เกียรติทุกคอมเมนต์ค่ะ

เราสามารถที่จะเรียนรู้จากตรงนั้น

และในปีนี้ประเทศไทยของเราเป็นเจ้าภาพในการประกวดด้วย
เพิ่มความกดดันให้กับน้องนิ้งขนาดไหนคะ

เรารู้สึกยินดีแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่บ้านเรานะคะได้เป็นเจ้าภาพ

ในการโฆษณาประเทศไทยของเราค่ะ
งั้นท้ายนี้ให้น้องนิ้งฝากถึงแฟนนางงามจากรายการบันเทิงไทยรัฐหน่อยละกันค่ะ

ค่ะก็ สวัสดีนะคะแฟนๆนะคะจากรายการบันเทิงไทยรัฐนะคะ

สวยเก่งขนาดนี้อนุมัติค่ะ ใช่นะคะ
เป็นกำลังใจให้เธอกับเวทีโอ้โหนางงามจักรวาลปลายปีนี้ด้วยนะคะ